ไม่รู้จะดีใจอะไรกันนะฮะ

สาวกหงแดงเขาดีใจสุดเหมือนกัน
รอคอยมานานหลายสิบปีนะฮะเขาบอกสามสิบปี
จนกระทั่งหงแดงลิเวอร์พูลสามารถที่จะคว้าแชมป์ลีกพรีเมียร์ขออภัยลีกอังกฤษได้สำเร็จในครั้งนี้แหละฮะ
คุณผู้ชมฮะแฟนคลับชาวไทยมีการเฉลิมฉลองชัยชนะของหงแดงลิเวอร์พูล
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของการทุ่มเงินในการฉลองครั้งนี้กันหน่อยฮะ
ไปดูที่พยาวกันนะฮะ ค่ะ
นี่แหละฮะโอ้โหเป็นไงฮะ
โอ้โหยิ่งใหญ่ค่ะไม่แพ้ชาติใดในโลก
ใช่นะฮะนี่ฮะความเดือดพล่านของเลือดในกายสาวกหงแดงเขาบอกแบบนี้
มันพุ่งพลาดจริงนะฮะแล้วก็มีการจัดขบวนรถสิบล้อแห่เพื่อประกาศชัยชนะของลิเวอร์พูล
ที่สามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษได้สำเร็จหลังรอคอยกันมานาน สามสิบ ปีนะครับ
โดยขบวนรถแห่นี้นะฮะเกิดจากการทุ่มทุนของนายก้องเกียรติอินทรีสังวร
เจ้าของธุรกิจพืชผลทางการเกษตรแล้วก็ธุรกิจยานยนต์ทุ่มเงินกว่าสิบล้านบาทเลยนะคุณนะ
นำรถบรรทุกสิบล้อพ่วงสามคันไปเพ้นสีแดงทั้งหมดทั้งตัวรถแล้วก็ตัวพ่วงเลยนะฮะ
ติดรถเขาบอกสวยงามมากแล้วก็ถือว่าเป็นรถพ่วงที่มีล้อรวมยี่สิบสองล้อ
รถคันแม่มีสิบล้อแล้วก็คันลูกมีสิบสองล้อหนึ่งเดียวของประเทศไทยทำขึ้น
เพื่อเป็นการฉลองแชมป์ให้กับทีมฟุตบอลสุดรักสุดโปรด
ซึ่งวันนี้ก็ได้นำขบวนรถทั้งหมดพร้อมด้วยสาวกของลิเวอร์พูลในจังหวัดพยาวเนี่ยนะครับ
แห่ในเขตพื้นที่อำเภอปงจังหวัดพยาวครับ
สาวกสายเปย์รายนี้ยังวางแผนด้วยว่าหากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ดีขึ้น
จะนำรถออกแห่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เพื่อให้สาวกลิภูทั้งจังหวัดได้มาร่วมฉลองแชมป์กับทีมลิเวอร์พูลต่อไปด้วย
แต่ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็มาแซวเหมือนกันนะ
เอามาแบบแซวกันนะนะ เออนะฮะก็
ดีใจด้วยสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะ
เพราะว่าก็ติดโควิดสิบเก้า อ่า ครับ

บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาฉลองกันอีกรอบนึง